สวัสดีครับหลังจากที่หลายจุดในประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนกลางต้องเจอกับฝนที่ตกลงมาแน่นอนครับสิ่งที่หลายคนได้สัมผัสกันในวันนี้ก็คืออากาศเย็นๆสบายๆนะครับที่เข้ามาแทนที่ถือว่าก็ดับร้อนอุณหภูมิความร้อนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้อย่างดีทีเดียวนะครับหลายคน
นะครับมีการวางแผนว่าเอ๊ะหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับวันหยุดเยอะเหลือเกินฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงสงกรานต์แล้วฝนจะตกหรือเปล่าเดี๋ยวเรา
ดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้ทราบกับข่าวกันนะครับว่า
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็คือการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ครั้งนี้ถือว่าแผลลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ก็ทำให้สิ่งที่ตามมาหลังจากฝนตกนั้นก็คืออากาศเย็นสบาย

ถ้าหากเราดูจากกราฟิกนี้นะครับสีแดงคือมวลอากาศเย็นนะครับ

นี่คือรอบนี้นะครับที่แผลลงมาแล้วทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นสบาย
หลังจากต้นสัปดาห์หน้านะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนี้
ก็จะค่อยอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปนะครับ

ก็คาดการณ์ว่าจะครั้งนี้จะถอยกลับไปนานหน่อยนะครับ
ก็จะทำให้ช่วงเวลาที่เขาถอยกลับไปเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิความร้อนจะเพิ่มมากขึ้นอากาศก็จะร้อนมากขึ้นนะครับ
อาจจะมีอยู่บ้างนะครับที่อากาศร้อนจัดสะสมกันติดต่อกันหลายวัน
ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองบางพื้นที่ได้
แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปพบว่าช่วงเวลาที่บริเวณความกดอากาศสูง
จะมีโอกาสแผ่มาในเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมดูก้อนที่อยู่ตรงนู้นนะครับจะค่อยเขยิบมา
คาดว่าจะเขยิบมาแล้วก็จะมาส่งอิทธิพลต่อเมืองของเรา
ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงวันที่สิบสี่นะครับ
แล้วก็มีโอกาสส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นคือการก่อตัวของกลุ่มฝน

สังเกตว่าหลังจากนี้ฝนก็ค่อนข้างที่จะหายไปนะครับ
เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงนั้นถอยออกไป

เริ่มมีกลุ่มฝนจากจีนลงมาอีกแล้วนะครับ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็ค่อยมีการแผ่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่จุดอื่น

นั่นก็หมายความว่าในช่วงวันสงการนี้
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งท่องเที่ยวเดินทาง
ต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยกันหนักหน่วงหน่อยนะครับ
เพราะว่านี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นเท่านั้นจากปัจจัยณขณะนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ